กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าสาวกคนดังอย่างลินเซโลฮาน
ได้กรี๊ดกันแน่เลยเพราะว่าเธอมาเมืองไทยเมื่อวานนี้มาร่วมงานอีเวนต์
เกี่ยวกับเรื่องราวของแฟชั่นสตรีทอาจจะเป็นยังไงไปติดตามพร้อมกันเลยจ้า

ชิลมากเลยนะคะเนี่ยสาวกนักร้องนักแสดงชื่อดังระดับโลกอย่างลินเซโลฮัน
ก็ปลื้มปริ่มกันสุดสุดค่ะหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยบินมาที่ประเทศไทยนะคะ
เพื่อร่วมอีเวนต์สตรีทแบรนด์ดังค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะนับว่าเป็นการปรากฏตัว
อย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังจากที่เธอเนี่ยเคยบินมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยหลายครั้งแล้วนะจ๊ะ
ก็การมาร่วมงานครั้งนี้ของเธอก็ได้รับความสนใจจากสื่อไทยแล้วก็แฟนคลับเยอะมากคุณ
เมื่อสักครู่เนี่ยแอบได้ยินเสียงกรี๊ดใช่ไหมไม่ใช่แฟนคลับนะเสียงนักข่าวกรี๊ดกราดกันใหญ่เลยนะคะ
เมื่อเธอเข้ามาถึงบริเวณงานได้ก็น่ารักเชียวเข้าไปทักทายแฟนคลับอย่างเป็นกันเองค่ะ
แล้วก็รับรู้ว่าแฟนคลับเนี่ยปลื้มเธอมากขนาดไหนทำให้เธอซึ้งใจมากเลย
ที่เธอจะมาถึงงานเธอไปพักผ่อนที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
แล้วก็ไปชมวัดวังต่างในบ้านเราค่ะ
เพราะว่าจริงแล้วเธอบอกว่านามสกุลโลฮานของเธอเนี่ย
มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธด้วย
และถ้ามีโอกาสเธอเองก็อยากจะให้น้องสาวของเธอ
มาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเช่นเดียวกันค่ะ
มาพบกับความสวยงามแล้วก็คนที่จิตใจดีแบบนี้นะคะ
และที่ขาดไม่ได้ค่ะก็คืออาหารไทย

ขอทานทั้งมื้อเช้ากลางวันแล้วก็เย็น

ก่อนจะฝากถึงทุกคนที่ชื่นชอบเธอค่ะ
บอกว่ารู้สึกโชคดีมากที่ได้มาพบกับทุกคน
ที่ทำให้เธอรู้ว่ามันสดชื่นจริง

แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
เออก็มาด้วยให้ความเป็นกันเองด้วยนะ
แบบเสื้อผ้าแบบชิลสตรีทแฟชั่นด้วย